ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ในโลกโซเทียล
คนก็แชร์ภาพพระอาทิตย์ทรงกรดกันเยอะมาก

เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์ทรงกรด

จากคนที่เขาเห็นภาพพระอาทิตย์ทรงกฎ
ก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ในโลกโซเทียล
จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพระอาทิตย์จะอยู่ตรงกลาง

นิ้วก้อยก็จะอยู่ล้อมรอบวงพอดีแบบนี้ค่ะ

หลายเพจเลยลองดูกันไปเรื่อยเนี่ย

เนี่ยเขาจะจับภาพได้มุมสวยแบบนี้ฮะ

แต่ถ้า ถ่ายแล้วค่ วามสวยงามอาจจะไม่เท่าเท่านี้นะฮะ ใช
แล้วเห็นนานนะคุณพิรวัตร เป็นชั่วโมงเลยค่ะสำหรับพระอาทิตย์ทรงกลด นานครับ

เกิดจากการหักเห เลี้ยวเบนของแสงอาทิตย์ อืม
ตกกระทบกับผลึกน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศล่างสุดของโลก
ซึ่งเป็นชั้นที่มีกลุ่มเมฆมาก

กลายเป็นผลึกน้ำแข็งจำนวนมากบนท้องฟ้า

ผลึกน้ำแข็งก็จะเกิดการหักเห

เกิดบ่อยในช่วงฤดูฝนนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้จากหลากหลายท่านเลยนะครับ

คือเห็นวันนี้จะมีเหมือนกับสองเส้นด้วยกัน

วงรอบนอกก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์

อยากจะถ่ายรูปอยากจะมองเห็น
อยากจะมองดูแต่บางทีรีบไง

หรือว่าบางทีบางห้องเขาติดฟิล์มกรองแสงในกระจกอยู่แล้ว
ก็อาจจะมองเห็นก็จะเซฟถนอมสายตาได้หน่อย

แง่ของปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ไปแล้ว
แต่แน่นอนก็ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของความเชื่อ

จะเกิดอะไรขึ้นบ้างทำนายทายทักเป็นยังไง ถูกต้อง
พระอาทิตย์ทรงกรดตามความเชื่อเลยเนี่ย
คำว่าพระอาทิตย์ทรงกฎพอมีคำว่าพระ
เราเชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเหมือนกับเป็นเทพเทวดาองค์หนึ่ง

ถูกต้องแล้วพอมีคำว่าทรงกรดด้วย
คำว่ากรดเองก็ถือว่าเป็นคำที่มีความหมาย

เมื่อรวมกันแล้วพระอาทิตย์ทรงกรดก็ถือว่า
น่าจะตีความได้ว่าเป็นสิริมงคลเป็นความหมายที่ดี

คำที่เรียกนำหน้าว่าพระ
ส่วนคำว่ากรดเนี่ยเป็นคำเรียกบริขารพิเศษ
สำหรับพระสงฆ์ซึ่งใช้ขณะออกธุดงค์จึงเปรียบเป็นของสูง
เหมือนกับกรดของพระที่ถูกล้อมรอบไว้ด้วยแสงของดวงอาทิตย์
ดังนั้นปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดเนี่ยเรียกได้ว่าในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
เป็นมหิธานุภาพที่มีความหมายในทางที่ดี

บางคนต้องออกไปยืนตากแดดเพื่อจะไปรับพลัง

ผมเดินเอาผ้าไปซักผมก็ยืนแวะดูอยู่แป๊บหนึ่ง
จริงไม่ได้ยืนส่องด้วยตานะแต่ยืนตากประมาณสักสามวิ

ความเชื่อใครความเชื่อมันไงไม่ได้ว่ากัน
แต่ว่าเราก็อ่านปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์นะว่า

แหมไม่น่าดูหน้าตาสดใสนะคุณพีรวัตรนะวันนี้นะ

ทีนี้เนี่ยมาดูการตีความด้านการเมืองกันหน่อยดีไหม

ตลอดพลาดไม่ได้เรื่องการเมืองเนี่ย
เคยเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดในสมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัฒน์ค่ะ

อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้นำในทางที่ดี
คือผู้นำคนเดิมเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น
หรือต้องมีการเปลี่ยนผู้นำใหม่ที่ดีกว่า
จนเกิดเหตุการณ์รัฐประหารเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย

ก่อนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ
ขณะที่นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดสมุทรปราการ
คนก็ตีความว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดี
ต่อมาอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง

คือตอนแรกหาเสียงมีพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้น
เท่านั้นแหละเป็นนายกหญิงคนแรกเลย

นักโหรศาสตร์ตีความว่านี่ล่ะนิมิตหมายดี
ส่งผลดีต่อนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อะก็เป็นการหยิบโยงเชื่อมโยงกันกับในเรื่องของการเมือง

ในการรบในการออกศึกสงคราม

ทีนี้ในแง่ของรองผู้อำนวยการ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
อาจารย์สรันโปสยจินดานะครับอธิบายเรื่องปรากฏการณ์

ก็อธิบายย้ำให้ชัดแบบนี้ละกัน
เพราะว่าวันนี้เรารวบรวมความเชื่อก็มี
การตีความนัยทางการเมืองก็มี
แง่ของปรากฏการณ์เชิงวิทยาศาสตร์แบบนี้
ปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้อาจารย์บอกว่า
มันเกิดจากแสงของดวงอาทิตย์ส่องไปกระทบ

ซึ่งมีระดับความสูงประมาณ ห้าถึงแปด กิโลเมตร
จึงเกิดการหักเหแล้วก็เลี้ยวเบนของแสง
ทำให้เป็นแสงสีรุ้งเกิดขึ้นรอบดวงอาทิตย์
ที่มีรัศมีกว้าง ยี่สิบสอง องศา
ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งครับในช่วงฤดูฝน

และช่วงเวลาที่เกิดก็คือสายไปแล้ว

ถ้าช่วงบ่ายเนี่ยอากาศมันจะร้อนและร้อนมาก
ผลึกน้ำแข็งอะไรต่างมันก็จะเริ่มละลาย
สิ่งที่จะเห็นอาจจะไม่ได้เห็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอณขณะนี้แล้วนะครับ
มันก็จะจางหายไปทรงกรดก็จะหายไป
อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรด
ไม่สามารถจะบ่งบอกหรือว่าพยากรได้ว่าอากาศจะเป็นอย่างไร

เพราะว่าก่อนหน้านี้บางส่วนก็มองว่าถ้ามีทรงกรดเกิดขึ้น
ท้องฟ้าปลอดโปร่งแน่นอนแต่วันนี้พิสูจน์แล้ว
มันค่อนข้างจะครึ้มแต่ฝนไม่ตก

พระอาทิตย์ทรงกรดจะเกิดขึ้นในเมืองหนาว
ประเทศหนาวเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยคือเกิดขึ้นบ่อยมาก
เมืองร้อนอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเห็น
พอเห็นแต่ละครั้งคนก็ตื่นเต้นก็ไปถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะคะ